อยากให้คุณผู้ชมได้ดูเหมือนกันเป็นเรื่องของการกราบไหว้ขอพรจากพญาศรีสุทนและพญาศรีสุนันท์ค่ะ

บ้านห้วยน้ำบ่อตำบล ยางงามเขตอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ อ๋อเพชรบูรณ์
นี่ค่ะจุดนี้เป็นไฮไลท์ของวัดเป็นจุดเด่นเลยนะคะ
นี่อารมณ์เหมือนพญานาคกำลังเล่นน้ำเลยนะ
อย่างนั้นเลยค่ะเป็นพญานาคราชสองตนเล่นน้ำอยู่ที่สระน้ำด้านหน้าลานอุโบสถนะคะ
ดูแล้วสวยงามสมจริงมากนะ
แล้วคนสามารถเดินผ่านระหว่างพญานาคสองตนนี้ไปได้ก็เหมือนกับได้รับน้ำมนต์ได้รับความเป็นสิริมงคล
ชาวบ้านเขาก็เรียกสั้นง่ายว่าพญาพ่นทรัพย์
ใครจะเดินผ่านตรงนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะคะว่าอยากจะขอพรอะไรจากพญานาคาราชทั้งสองตน
แล้วก็เดินผ่านสองตนนี้นะคะแล้วก็จะได้รับพรมเหมือนน้ำมนต์เป็นสิริมงคล

เออยาว แบบว่าเหมือนขดขดขดขดเนี่ยถ้าแบบว่าแผ่ยาวเนี่ย
แบบนี้เลย สามสิบห้าเมตรนี่สามสิบห้า